คุณผู้ชมครับที่ร้อยเอ็ดมีผู้ชายคนหนึ่งเขาก็ขับรถไปมันเป็นทางสามแยก
แต่เขามองไม่เห็นว่ามีการเอาแท่งเบรีเออร์มากั้นเอาไว้ระหว่างรถทางตรงกับรถจะเลี้ยว
แล้วไอ้ป้ายสัญญาณเตือนมันไม่สะท้อนแสงสุดท้ายพุ่งชนแท่งแบรีเออร์ยับเยินแบบนี้
แต่ตัวเองก็เจ็บนะแต่ยังคงมีสติในการที่จะประคองรถเข้าข้างทางไป
แล้วดูแท่งบารีเออร์มันเขาเอาถังน้ำมันมาทำเป็นแท่งเบรีเออร์ทาสีเป็นแบบแดงขาวแบบนี้
ประเด็นเขาบอกว่าก็ป้ายที่ทำไว้ไม่สะท้อนแสงแล้วใครจะไปเห็น

นี่ฮะตำรวจสพธวัฒน์บุรีตรวจสอบจุดเกิดเหตุบนถนนสายร้อยเอ็ดโพนทอง
บริเวณสามแยกไฟแดงบ้านดงตำบลมะอึกนะฮะที่อำเภอธวัฒน์บุรีจังหวัดร้อยเอ็ด
คือจริงแล้วมันถนนขนาดมันเป็นสี่ช่องจราจร
แต่เขามีเสากั้นเอาไว้เพื่อแบ่งช่องสำหรับรถทางตรง
กับรถที่เขาจะเลี้ยวมันเป็นทางสามแยกอะเนอะ

มันมีแหละแล้วก็มีลูกศรมีป้ายบอกทิศทางแต่
ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าไอ้ป้ายนี้มันไม่สะท้อนแสง
แล้วก็โดนรถชนล้มกระจัดกระจายอยู่
ส่วนรถยนต์คันที่ก่อเหตุที่พุ่งชนเข้าไปที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะนะฮะ
เป็นรถทะเบียนนี่รถเก๋งสีขาวคันนี้นะฮะเป็นโตโยต้า
หกกไก่สฤษีเจ็ดเจ็ดหกแปดกรุงเทพโอ้โหดูด้านหน้าสิพังยับเยินเลยนะฮะคุณผู้ชม
ทีนี้เนี่ยก็มีรอยเฉียวชนยุบไปคนขับอายุสักประมาณสามสิบกว่าปีบาดเจ็บนะฮะ
บาดเจ็บเพราะว่าที่ เขามีแผลฉีกขาดที่ริมฝีปากด้วยปากแตกนะฮะ
กู้ภัยไปถึงก็ต้องรีบประถมพยาบาลคนนี้นี่คนที่ใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีดำเนี่ยนะฮะ
ปากแตกนิดหน่อยแล้วก็ก็ยังพอเดินได้นะฮะแล้วก็ไปประถมพยาบาลแล้วก็ส่งโรงพยาบาลอีกทีนึง
คนขับพอจะเล่าให้ฟังได้บอกว่าผมก็ขับรถมาจากบายพาสเลี่ยงเมืองโพนทอง
มุ่งหน้าไปทางอำเภอเมืองร้อยเอ็ดใช่ไหมพอมาถึงจุดนี้ผมก็กำลังจะขับข้ามแยกตามสัญญาณไฟแหละ
แต่ไอ้ป้ายที่เขาปักเตือนเอาไว้กับเสาจราจรกับไอ้ถังน้ำมันที่มาทำเป็นเนี่ยขาวแดงเนี่ย
เขามองไม่เห็นนะฮะด้วยความที่ไม่ได้ชินทางอะไรนักก็เลยพุ่งชนเต็มแรง
จังหวะชนปุ๊บรถก็พังตัวเองก็เจ็บก็เลยพยายามประคองรถเข้าข้างทางไปจอด
สักพักลงมาดูว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเอ้ามันมีป้ายแต่ป้ายมันไม่สะท้อนแสง
เขาก็เลยมองไม่เห็นทำให้ก็ชนอย่างจังจนเสียหายนะฮะ
หลังจากไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะฮะคุณผู้ชมก็เนี่ยฮะเนี่ยเขาเอาลองเอาไฟส่อง
เออมันไม่สะท้อนจริงมันไม่สะท้อนจริงนะฮะก็เลยเอาหลักฐานไปลงบันทึกประจำวันกับตำรวจ
ตำรวจก็เลยต้องเชิญคนขับรถไปตรวจหน่อยว่าเอ๊ะ เมาหรือเปล่า
ก็ไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลก่อนแล้วก็จะมีการสอบปากคำเพิ่มเติมต่อไปนะครับ